เดี๋ยวท่านผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดเพราะว่าทีแรกตำรวจคิดว่าเป็นอุบัติเหตุนะฮะ
สุดท้ายไปได้หลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้นะครับ
มีจักรยานยนต์เนี่ยออกมาแล้วก็ไปเฉียวชนกับคันที่เขาขี่อยู่บนทาง
แล้วจักรยานยนต์ที่อยู่บนทางเนี่ยโชคร้ายมาก
เพราะว่าคันนี้ฮะที่ขี่ออกจากซอยมาเนี่ยแล้วไปชนเขาเนี่ย
เขากระเด็นไปโดนรถกระบะ เสียชีวิตนะครับ
แต่ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะภาพไกลเนี่ยรถกระบะจอดอยู่แป๊บนึงไปเลย
อ้าว แล้วจักรยานยนต์คันที่ออกมาจากซอยตอนแรกอะ
โดยไม่ระวังรถบนถนนเนี่ยเนี่ยทีแรกก็จะจอดอยู่
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หนีหายไปเลยเหมือนกัน โอ้โห
นี่ฮะทีแรกตำรวจก็คิดว่าเอ๊ะ จะเป็นอุบัติเหตุ
รถพลิกคว่ำเสียหลักบนถนนแล้วก็หัวไปฟาดพื้นเสียชีวิตหรือเปล่า
สุดท้ายพอไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่าตอนที่เกิดเหตุตอนแรกเนี่ยนะฮะ

แล้วก็พุ่งไปชนเขาจนเกิดการเสียหลัก
แล้วก็ไปโดนรถกระบะอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวต้องดูตอนที่รถออกจากซอยมานะครับ

พุ่งมาเนี่ย ออกมากลางทางเลย

รถใหญ่ขับไปเลยนะครับทุกผู้ชมครับ

เป็นทางเข้าตลาดสดเทศบาลเมืองท่าบ่อ
ที่จังหวัดหนองคายนะครับ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะครับได้หลักฐานแล้วนะครับ
มีสองคันนะฮะรถกระบะกับรถจักรยานยนต์ที่ออกจากซอยที่ไม่ดูเลยนะฮะ
คือดูหน่อยนึงแล้วไม่ช่วยเหลือ ไปเลยนะครับ ไปเลยอะ
พันธุ์ตำรวจเอกอนุสักศักดาวัชรานนท์รองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดหนองคายบอกว่าพนักงานสอบสวนได้หลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ทำให้ทราบว่าผู้ที่เขาเสียชีวิตเขาไม่ได้เสียหลัก
แล้วประสบอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตแต่มันสืบเนื่องมาจากเรื่องของรถที่ออกจากซอย
นะฮะเห็นไหมฮะ คือรถออกจากซอยยังไงคุณต้องหยุดก่อน
ซ้ายดูขวาก่อนพอพุ่งออกมาเนี่ยจักรยานยนต์ที่เขาขี่มาตามทางเนี่ย
ผู้ตายเนี่ยเขาก็เสียหลัก แล้วโชคร้ายมากไปเจอรถกระบะอีกคันหนึ่งที่ ค่ะ
พุ่งเข้ามาพอดีนะครับตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคู่กรณีแล้วนะครับ
ก็คือคนขี่รถจักรยานยนต์ที่ออกจากซอยแล้วก็รถกระบะนะครับ
เดี๋ยวจะเรียกตัวมาสอบปากคำนะครับแล้วตอนเนี้ยที่เชิญตัวมาแล้วเนี่ย
คนขี่จักรยานยนต์ยอมรับว่า ขี่รถออกมาจากตลาดจากซอยในตลาดเนี่ย
ไม่ได้ดูรถทางตรงจริง แต่ตอนนั้นเนี่ยไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นต้นเหตุ
จักรยานยนต์ของนางสาวอิสุริยาล้มส่วนคนขับกระบะบอกว่า
หลังเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้หนีนะก็ลงมาดูคนเจ็บนั่นแหละ
แต่ก็คิดว่าคงไม่ได้เป็นอะไรหรือยังไรก็เลยขับรถออกไป
ตำรวจบอกว่าตอนนี้เดี๋ยวต้องสอบสวนสอบปากคำกันอย่างละเอียด
แล้วจะแจ้งข้อหาอีกทีหนึ่ง นี่ฮะ แต่ความจริงแล้วคุณต้องลงมา อืม
ใช่ไหม ลงมาดูเลยนะจะผิดจะถูกเนี่ยว่ากันทีหลัง มาช่วยเขาก่อน ใช่ค่ะต้องลงมา ต้อง ค่ะ